มาดูครับเรื่องนี้บุญรักษานะลูกนะ

พลัดตกลงมาจากคอนโดสิบชั้นนะครับ
ลงมาถึงพื้นถนนหน้าคว่ำ
ทีนี้คนที่เข้าไปช่วยตกอกตกใจ
เข้าไปช่วยปรากฏว่าเด็กมีชีวิตรอดปฏิหาร
คือน้องยังโต้ตอบได้ยังยักษ์คิ้วได้
ยังหันซ้ายหันขวาได้แล้วได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ถามเจ็บตรงไหนไหมลูกเจ็บยังไงยังไง
เด็กสามารถบอกได้ว่าเจ็บตรงไหนอย่างไรนะครับ
นี่เป็นเหตุรอดปฏิหารเหมือนกันนะฮะ

ย่านเมืองทองธานีถนนแจ้งวัฒนะ
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเมื่อช่วงค่ำวันนี้นะครับ
โดยตำรวจเข้าตรวจสอบก็พบว่าเด็กชายวัยห้าขวบ
ซึ่งพักอาศัยอยู่บนชั้นสิบของอาคารที่เกิดเหตุ
พลัดตกลงมาจนได้รับบาดเจ็บ
เบื้องต้นทีมอาสากู้ภัยมูลที่ป่อเต็กตึง

แล้วก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลชนประธานปากเกร็ดนะครับ
จากการสอบสวนคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหตอนนั้นตกอกตกใจนะฮะ
เพราะว่าขณะที่ทำงานอยู่ได้ยินเสียงเหมือนของมันหล่นตุ๊บจากที่สูง

จากนั้นมีคนร้องเสียงดังกันวิ่งไปดูเลยนะฮะ
เห็นเด็กนอนคว่ำหน้ากับพื้น
คนแถวนั้นเข้ามารีบดูเด็ก
ปรากฏว่าเด็กนอนคว่ำหน้าอยู่
พอจับเด็กหงายมาเด็กยังลืมตาได้
ยักษ์คิ้วพยักหน้ายกมือได้

ขาทั้งสองข้างเจ็บคอแล้วก็กลัว
ทีนี้ก็ต้องให้เด็กนอนเฉยนะครับ
แล้วก็พี่ชายของเด็กวัยสิบสี่ปีก็รีบลงมาดู
เจ้าหน้าที่สอบสวนคนที่อยู่ในคอนโด

ก่อนเกิดเหตุเด็กผู้บาดเจ็บอยู่ในห้องเพียงลำพัง
เนื่องจากพี่ชายลงมาทำธุระข้างล่าง
ชายวัยสิบสี่ปีและคาดว่าพี่ชายคงหายไปนาน
เด็กก็เลยเปิดหน้าต่างห้องชะโงกมองหาพี่ชาย

ทีนี้ล่ะครับร่างไปกระแทกหลังคากันศาสตร์ชั้นล่าง
กระเด็นไปติดพุ่มไม้แล้วก็ร่วงลงพื้น
ทำให้รอดตายราวปฏิหารมีเพียงอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
แต่ทางตำรวจก็จะเร่งสอบสวนหาข้อเท็จจริงอย่างละเอียดต่อไปนะครับ
โอ้โหปฏิหารจริงลูกเอ้ย